วันนี้นะครับก็มีเหตุนะครับเป็นท่อส่งแก๊สปตท ระเบิด
ก็เรียกว่ามีผู้เสียชีวิตล่าสุดแล้วเนี่ยนะฮะสามรายด้วยกันแล้วก็บาดเจ็บ ยี่สิบแปด รายนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีบรรยากาศสดเลย
จากทางไทยรัฐทีวีนะที่ไปก่อติดสถานการณ์ท่อส่งแก๊สระเบิดนะครับที่สมุทรปราการ
กับทางคุณศักดิ์สิทธิ์บุญยรัตน์นะครับตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับทางคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ พาคุณผู้ชมนะครับมาดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งที่ท่อก๊าซนะครับระเบิดบริเวณตำบลเคลงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับตำบลเปรงนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับเดินทางมาตรวจสอบดูที่เกิดเหตุนะครับตามจุดต่างๆแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณ
ตุไกลๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นที่มีเพลิงมีไฟจุดขึ้นมาอยู่
คือจุดที่เกิดเหตุท่อก๊าซระเบิดขึ้น
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นใกล้ๆนั้นก็เป็นท่อก๊าซที่ชี้ฟ้าขึ้นมา
เป็นเหตุที่มีระเบิดขึ้นตรงนั้น
แล้วก็ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมา
เกิดเพลิงลุกไหม้อีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้นะครับ
แต่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ปตทแล้วบอกว่าเป็นการไล่
กลุ่มกลาสที่เหลือออกนะครับเพื่อความปลอดภัย
ซึ่งบริเวณปากท่อขณะนี้ไม่มีก๊าซออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่ายังคงมีเจ้าหน้าที่สองนายเป็นชุดดับเพลิงนะครับ

ถ้าเกิดว่ามีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีก
และเมื่อสักครู่นะครับประมาณสิบนาทีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ผอถอประมาณยี่สิบนายครับ
ลงพื้นที่เข้าไปตรวจหาหลักฐานที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งรถแบ็คโฮที่จอดอยู่ตรงนั้นที่มีเพลิงไหม้อยู่
แล้วก็จุดต่างรอบทั้งหมดเพื่อเก็บหาหลักฐาน
การเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับซึ่งยังไม่ยืนยันว่า
เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ
ก็ได้มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับ
เคลียร์สายไฟที่ มีการระเบิด
แล้วก็ทำให้สายไฟต่างบริเวณนี้เสียหาย
ก็ได้มีการเคลียร์สายไฟเกือบจะหมดแล้วนะครับ
ติดตั้งสายไฟใหม่เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นซากความเสียหายทั้งบ้านนะครับ
แล้วก็โรงพักนะครับสพเปร่งที่ได้รับความเสียหาย
ซึ่งหน้าสพเนี่ยหนักจริงนะครับ
เพลิงเนี่ยลุกไหม้ทั้งหมดแล้วก็ รถที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายไปเยอะเลยนะครับ
แล้วก็บ้านที่อยู่บริเวณจุดใกล้กับที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตร
คุณผู้ชมเสียหายไปทั้งแถบ นะได้รับความเสียหายเกือบหมด
โดยความเสียหายเบื้องต้นนะครับขณะนี้ก็ได้รับการยืนยันนะครับ
บอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด ห้าสิบสอง คนนะครับ
นำส่งโรงพยาบาลบางบ่อ สิบเจ็ด คน โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ สี่ คน
โรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดคน โรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดนะครับจำนวนสี่คน
โรงพยาบาลลาดกระบัง สิบสอง คน โรงพยาบาลบ้านโพหกคน และโรงพยาบาลบางเสาธง เก้า คนนะครับ
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามรายด้วยกันครับ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางบ่ออีกสองรายครับ
ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายนะครับก็มีบ้านอาคารเรือนทั้งหมด ยี่สิบสาม ครัวเรือน
รถ ยี่สิบสาม คัน รถจักรยานยนต์ สิบหก คัน และเครื่องจักรอื่นๆอีกประมาณ ห้า คันด้วยกันนะครับ
จากเหตุการณ์เสียชีวิตนี้สามคนทั้งหมดเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ
ก็บาดเจ็บจากสะเก็ดไฟ
ส่วนทางปตทนะครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ก็มีการตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พร้อมยืนยันจะดูแลประชาชนที่รับผลกระทบอย่างเต็มที่
เบื้องต้นก็มีการตัดระบบท่อก๊าซในรัศมี สิบ กิโลเมตร
ส่วนไฟที่ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการไล่ก๊าซออกมา
ส่วนกรณีที่มีการตั้งสังเกตตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเหตุระเบิดดังกล่าว
เกิดจากรถแบ็คโฮที่เข้าไปตักดินใกล้กับท่อก๊าซ
จนทำให้เกิดประกายไฟและส่งผลให้ระเบิดขึ้นมานั้น
ทางปตทระบุว่ายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะครับ
แต่หากมีการไปตักดินจนเกิดความเสียหายจริง
ก๊าซเนี่ยจะลอยขึ้น แล้วก็จะไม่เกิดประกายไฟหรือระเบิด
เพราะเป็นก๊าซธรรมชาติซึ่งตรงนี้ต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญของปตท.
เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนท่อดังกล่าวเนี่ยเป็นท่อที่มาจากบางปะกงไปวังน้อยอยุธยาครับ
ฝังที่ความลึกประมาณห้าเมตรจากพื้นดิน
ส่วนบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ทางการไฟฟ้า ได้มีการนำเสาไฟแล้วก็มีการติดตั้งสายไฟใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันจุดบริเวณดังกล่าวยังคงปิดการจราจรอยู่
ส่วน บริเวณใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุขณะนี้ก็มีการเคลียร์พื้นที่ต่าง
ไม่ให้สื่อมวลชนไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยดูแลจุดเกิดเหตุต่าง
นี่ก็จะเป็นรถแบ็คโฮนะครับที่กำลังจะติดตั้ง เสาไฟทั้งหมดอยู่
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบนพื้นถนนเนี่ยเต็มไปด้วยดินหินนะฮะ
เป็นผลมาจากแรงระเบิดที่พอท่อก๊าซระเบิดเนี่ยก็ดินจำนวนมากมหาศาลเลยนะครับ
รอยกระจัดกระจายเต็มพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมด
บ้านได้รับความเสียหายประชาชนได้รับบาดเจ็บ
รถลาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมถูกไฟไหม้เป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมองไปทางวัดเปล่งนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีรถของทางกู้ภัยจำนวนมากเลยนะครับ
จอดอยู่ด้านในเพื่อรับส่งประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ตรงนี้ถือได้ว่าเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ก็เริ่มที่จะมีการทยอยเดินทางกันออกมา
ส่วนจุด ตรงที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชม
สังเกตเห็นว่ายังมีเพลิงไฟเนี่ยลุกไหม้อยู่ ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ
แต่ว่ายังเป็นไฟที่ลุกไหม้แค่บางส่วนเท่านั้น เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ
ก็มีการควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ของทางปตทเอง
ขณะเดียวกันจุดตรงนี้เป็นจุดที่มีการ เขาเรียกว่า
มีการเข้ามาขุดดินต่างมาทำงานกันอยู่
แต่ตอนนี้เนี่ย พนักงานที่อยู่บริเวณตรงนี้
คนงานที่อยู่ตรงนี้ได้ออกไปหมดแล้วเพราะว่า
จะสังเกตเห็นว่า หลังคาบ้านตรงนี้เนี่ยได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยแล้วก็กันไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ช่วงเย็นนะครับ
ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกา ก็ยังมีประชาชนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ที่ทราบข่าวก็เดินทางมากันอยู่

รถแบ็คโฮก็มาสแตนบายตรงนี้นะครับ
ตกค่ำแล้วไฟ จะไม่ค่อยมีหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าก็จะทำงานเป็นจุดๆกันไป
ก็มีแค่รถดับเพลิงรถเจ้าหน้าที่มาจอดอยู่บริเวณนี้
นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่นี่นะครับ

รายงานสดจากตำบลเปรงตำบลเปรงครับ